คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้
ร้านย่างเนยประชาชื่นค่ะคือเจ้าของร้านเนี่ยเขาอัดคลิป
แล้วก็โพสต์ลงแอปพลิเคชัน ติ๊กต็อกแล้วคนก็แชร์ต่อกันเยอะมากเลยนะคะ ครับ
คือเจ้าของร้านบอกว่าคือร้านปิ้งย่าง อืม
มาตรการในพื้นที่จังหวัดที่เป็นสีแดงเข้มที่เหลือสี่จังหวัดนะคะ
ที่นั่งกินอาหารในร้านได้แต่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์คือโต๊ะหนึ่งนั่งได้คนเดียว
เขาบอกว่าร้านปิ้งย่างแบบนี้นั่งโต๊ะละคนมันได้เหรอ
คือบางคนเขามากันเป็นแฟนกันมาด้วยกันอืม
จากครอบครัวเดียวกันอยู่บ้านเดียวกันมาด้วยกันแต่พอมาถึงร้านก็ต้องนั่งแยก
เขาก็เลยแอบบ่นเหมือนกันเดี๋ยวลองดูนะคะ
ออกกฎมาโครงการโต๊ะละคน ผัวเมียเขานอนอยู่บนเตียงด้วยกัน
นอนหอมแก้ม นอนจูบกันทั้งคืนห่มผ้าอยู่ด้วยกัน
พอมาถึงหน้าร้านเราเขาซ้อนมอเตอร์ไซค์มาด้วยกัน
กอดกันมาเกลียวกลมกลมเกลียว พอมาถึงร้านเรา
ต้องจับเขาแยกให้นั่งโต๊ะละคน เพราะนโยบายของทางภาครัฐเขาบอกว่า
กันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด พี่น้องพ่อแม่เขานั่งรถเก๋งมาคันเดียวกัน
ห้าหกคนอยู่ในรถ เปิดประตูรถออกมา
พอก้าวเข้ามาในร้าน ลูกค้าคะลูกค้าครับ
ตามกฎตอนนี้นั่งได้โต๊ะละคน ลูกค้าต้องแยกกันนั่งนะครับ
กลายเป็นห้องสอบไปเลย ทั้งๆที่ในรถเมื่อกี้เขาก็นั่งกันมาสี่ห้าคนมาด้วยกัน
แล้วพอมาถึงร้านเขาต้องแยกกันนั่งโต๊ะละคน นี่ร้านบุฟเฟ่โคขุนกระทะร้อนนะครับ
ไม่ใช่สอบปลายภาค เวลากินเนี่ยเขาต้องนั่งปิ้งย่างพร้อมกัน เพื่ออรรถรส
บุฟเฟ่โคขุนหรือหมูกระทะเนี่ยมันต้องกินกระทะเดียวกันเตาเดียวกันหม้อเดียวกัน
มันถึงจะมีความสุขและถูกจุดประสงค์ กับโครงการโต๊ะละคนที่ท่านให้มาท่านดูสิครับ
ถ้าท่านดูอยู่นะฮะท่านช่วยมานั่งกินให้ผมหน่อย
จะต้อนรับท่านเป็นอย่างดีเลยท่านที่ออกกฎนี้นะฮะ

นี่ค่ะเปรียบเทียบกับการสอบปลายภาคเหมือนนั่งสอบต้องนั่งห่างกัน
แต่นั่งในรถก็นั่งอัดกันมาในรถด้วยกันอยู่ที่บ้านก็นอนเตียงเดียวกัน
เพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการร้านอาหารช่วยเหลือประชาชน
มาตรการอะไรต่างที่จะออกมาเนี่ยค่ะ
ก็ผ่าน การ พิจารณา จาก คณะที่ ปรึกษา อย่าง รอบคอบนะคะพี่ น้องพ่อแม่เขา นั่งรถเก๋งมาคัน เดียวกัน

เรื่องของร้านอาหารในพื้นที่ที่เป็นสีแดงเข้มที่ผ่อนปลนลงมาเนี่ยนะคะ
ก็ยังต้องย้ำว่าจำกัดไม่เกิน ยี่สิบห้า
คือโต๊ะหนึ่งสี่ที่ใช่ไหมคะ

ห้ามดื่มหรือขายเครื่องดื่มแอลกอฮอลในร้าน
ร้านไหนไม่ดำเนินการตามมาตรการ
จะสั่งปิดค่ะจะสั่งปิดทันทีนะคะ
แล้วก็จะทบทวนมาตรการที่อาจจะเข้มงวดกว่าเดิมซะด้วยซ้ำนะคะ

จะต้องมีการบังคับใช้มาตรการป้องกันโรคอย่างเข้มงวด
เช่นการจำกัดคนไม่เกินหนึ่งในสี่
การเว้นระยะห่าง การไม่ดื่มสุรา
ภายในร้านนะครับหากพบว่าร้านใดไม่ดำเนินการตามมาตรการ

หรือมีการทบทวนมาตรการนะที่เข้มงวดกว่าเดิมนะครับ
จึงขอให้ทุกเจ้าของร้านอาหารทุกร้านบรรดาสมาคมต่าง

และปริมณฑลอย่างเข้มงวดในการดำเนินการนะครับ
และมีเจ้าที่คอยดูแลควบคุมอย่างใกล้ชิดอีกด้วย
นี่นะคะก็ยังย้ำว่าต้องปฏิบัติตามมาตรการนี้อย่างเคร่งครัดนะคะ
ก็ต้องอดทนกันไปก่อนแหละในช่วงเวลานี้ใช่ไหม